เพราะว่าวันนี้ป้าสุธินกับลูกหลานก็ยังคงต้องหวาดระแวง
อืมยังจับในหมีไม่ได้อ่า
จำได้ไหมฮะในหมีเมื่อวานนี้ที่เราเล่าข่าวไปนะครับ
เป็นแฟนของในหมี ใช่ค่ะในหมีเนี่ยอายุยี่สิบเก้าแล้วนะคะ
ชื่อจริงชื่อนายวนัทบุญเชื่อมนะเป็นแฟนกันอยู่ได้ไม่กี่เดือน
สองเดือนได้ค่ะ เผาบ้านเขาซะแล้วเพราะว่าอยากจะให้เด็กสาววัยสิบหกเนี่ย
ออกไปอยู่ห้องเช่าข้างนอกกับตัวเอง แล้วเขาไม่อยากไปอยู่ด้วยอะ
เขาบอกว่าโอ้โหพี่คบกันแค่สองสามเดือนทำร้ายร่างกายหนูแล้วค่ะตบตีหนูแล้วนะ
แล้วมีประวัติไม่ดงไม่ดีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างอีกเยอะเพราะว่าน้องเขาบอกว่าเขารู้จักทางเฟซบุ๊ก
ใช่ ก็คิดว่าเป็นคนดี ไปมาไม่ดีก็ไม่อยากคบเริ่มตีตัวออกห่าง
สภาพพื้นที่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่กันสามหลัง
ใช่ค่ะ น้องอายุสิบหกเนี่ยที่เคยเป็นแฟนกับในหมีผู้ต้องหาเนี่ย
เขากำพร้าพ่อกับแม่ คุณป้าเป็นคนเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กเล็ก
น้องเขาก็อยู่หลังนึงก็คงจะเป็นหลังที่เคยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แหละนะ
ป้าชื่อป้าสุธินอยู่อีกหลังนึง มีลูกของป้าเป็นลูกชาย อยู่อีกหลังนึงกับ
ภรรยาแล้วก็ลูกนะเพราะฉะนั้นเขาอยู่แบบเนี้ยใช่
วันเกิดเหตุเนี่ยในหมีมาที่บ้านน้องอายุสิบหกแล้วน้องเขาก็ ไม่อยากต่อแย้ไม่อยากยุ่งด้วยแล้ว
เขาก็เลยหนีไปบ้านเพื่อน ใช่ค่ะตั้งแต่ยี่สิบเก้าเมษายนอะ ใช่ มันเผาบ้านเขาเลย
แต่วันแรกที่เผาเขาบอกว่าไม่เห็นตัวในหมีไงเลยมันยังไม่ชัดว่าใช่ในหมีหรือเปล่า
แต่เขาก็รู้กันอยู่ในใจแล้วแหละว่าในหมีแน่แน่เพราะเคยขู่เอาไว้ แต่น้องอายุสิบหกเนี่ย
พอบ้านของน้องอายุสิบหกถูกเผาไป อีกวันหนึ่ง บ้านของลูกชายป้าสุธิน
เขาบอกวันนั้นเห็นชัดว่าเป็นในหมีเพราะในหมีวิ่งหนีเข้าป่าไป
เห็นตัวอ้วนตัวใหญ่วิ่งมาใช่นี่ฮะแล้วยังมีโทรมาข่มขู่
น้องอายุสิบหกเขาก่อนที่จะเผาหลังที่สองไง
ที่น้องเขามีคลิปเสียงเมื่อวานแล้วก็เปิดให้ฟัง
ตัวในหมีคนนี้นะ วันนี้ก็ยังไม่เจอ วันนี้ก็ยังไม่เจอนะครับท่านผู้ชมครับ นางสุทินฉ่ำเจริญอายุห้าสิบแปดปีกับญาติญาตินะทั้งลูกทั้งหลานต้องไปรวมกันอยู่ในบ้านเดียว
หลังเดียวของป้าสุธินที่เหลืออยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะฮะ
แล้วก็รอความหวังจากตำรวจว่าจะมีข่าวดีในการจับในหมีได้เมื่อไหร่
เพราะว่าทุกคนก็อยู่กันอย่างหวาดระแวงตอนนี้นะครับ
ลูกชายของป้าสุธินนะครับชื่อนายวัชิระ เป็น หนึ่งในบ้านสองหลังที่ถูกเผาไป
ถูกเผาหลัง จากที่เกิดเหตุหลังแรกของน้องอายุสิบหกปีนะครับ
บอกว่าบ้านของเขาเนี่ยถูกเผาหนึ่งพฤษภาคม
จุดที่ถูกเผาเป็นจุดห้องนอนที่เป็นต้นเพลิงนะครับ

ห้องนอนห้องนี้ ปกตินอนกันที่นี่ทุกคืนนะครับ
แต่คืนเกิดเหตุโชคดีมากที่เขาไปรวมกันอยู่บ้านแม่ก็เลยไม่มีใครบาดเจ็บนะ
จริงแล้วคืนนั้นความจริงเขาตั้งใจจะกล่อมลูกชายให้นอนหลับก่อน
แล้วเดี๋ยวเขาจะเดินไปหาแม่ที่บ้านอยู่ใกล้กันเนี่ย
แต่ไม่รู้ทำไมวันนั้นเขาเปลี่ยนใจเออเอาลูกไปด้วยดีกว่า
ก็เลยยังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดคืนนั้นนะปล่อยให้ลูกนอนหลับอยู่ที่บ้านแล้วตัวเองก็เดินไปหาแม่เนี่ย
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
หลังบ้านถูกเผาไปเมื่อหนึ่งพฤษภาคมนะครับ
ในคืนถัดมาเนี่ยคือสองพฤษภาคม
นางสุธินแม่ของเขาได้ยินเสียงคนขี่จักรยานยนต์มาจอดแถวบ้านแล้วเสียงก็เงียบไป
ระหว่างนั้นญาติญาติมาช่วยกันเฝ้าระวังบ้านอยู่แล้วเพราะว่าเหลืออยู่หลังเดียว
ก็เลยเอาไฟไปส่องเข้าไปในบ้านที่ถูกเผาแล้วก็รอบบ้าน
สังเกตเห็นแสงไฟจากโทรศัพท์มือถือด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าในหมีเนี่ยจะย้อนกลับมาอีกหรือเปล่า
เพราะเคยขู่กับ เด็กสาววัยสิบหกปีเอาไว้ว่าจะเผาให้หมดทุกหลังเลย
เขามีกันอยู่สามหลังตอนนี้เหลืออยู่หลังเดียว
นายวัชิระบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยพูดคุยไม่เคยยุ่งเกี่ยวไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับในหมีมาก่อนนะครับ
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาทำให้ครอบครัวเขาเดือดร้อนขนาดนี้นะครับ
อยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งติดตามตัวในหมีมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
ผมก็ไม่เข้าใจเขาจะมาวางเพลิงบ้านผมทำไมผมไปเกี่ยวอะไรกับเขา
คุณทะเลาะกันผมก็ไม่เคยยุ่งอะไรผมไม่รู้เรื่องอะไรเขากับคุณ
มีเห็นเหมือนแสงไฟโทรศัพท์อยู่ส่องอยู่ในป่าครับ
แล้วผมก็เลยแงะหันมาถามลุงแสงแสงไฟอะไรซ่องอยู่ตรงนั้น

ผมกำลังต่อแสงสปอร์ตไลท์เพื่อส่องเข้าไปในป่าครับ
เพื่อจะเอาไว้ดูว่ามีคนเดินไหมมีอะไรใครมาไหมอย่างนี้ครับ
เอาฟางมากองไว้แล้วก็เขาเข้าข้างหลังเข้ามาทางป่าผมก็ไม่รู้
แต่ว่าซากรอยไหม้อะไรต่างที่เห็นก็มีรอยฟาง มีเศษ ฟางอยู่ด้วย ที่ ที่ ที่ที่ที่ที่ที่ที่นอนผมอะมี กองฟางอยู่แล้วก็ รอยจุดไหม้เศษฟางยังอยู่

ตีทั้งอะไรหลายอย่างอะ แล้วเด็กสาวเขาก็ไปรู้ประวัติว่า
อ้าวมีประวัติไม่ค่อยดีนะมีเรื่องราวไม่ค่อยดี
เขาก็ไม่อยากยุ่งเนี่ยก็มาพา
แจ้งข้อหาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เกี่ยวการวางเพลิงนะฮะ
อ่าตอนนี้ก็กำลังเร่งติดตามตัวอยู่แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่
มาคอยดูแลให้ทางบ้านเขาจะได้สบายใจ
ว่าไม่มีใครเนี่ยจะมาก่อเหตุซ้ำ อ่าไม่งั้นเขาก็อยู่กันอย่างหวัดระแวงอะนะ
ถูกต้องครับไม่รู้จะกลับมาอีกเมื่อไหร่ในหมีเนี่ย